ความคืบหน้าคดีของเสียสุชาติที่กระบี่นะครับเสียสุชาติที่ถูก
นายบังฟิศนะครับกับพี่น้องเนี่ยพาไปฆ่านะครับ
แล้วก็อำพลางศพเนี่ยตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะครับ
มีมามอบตัวอยู่คนเดียวนะครับ วันนี้นะครับ ใช่ค่ะ
ในบรรยากาศงานศพของนายสุชาติขาวล้วนหรือว่าเสียสุชาติ
วัยห้าสิบสี่ปีที่ถูกฆ่าแล้วก็ฝังอำพลางศพเนี่ย
วันนี้ญาติได้รับศพมาแล้วนะครับตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเกิด
ในตะบนลำทับจังหวัดกระบี่นะครับ นี่ฮะเสียสุชาตินะครับ
มีผู้มาร่วมงานจำนวนหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดสถานการณ์โควิดสิบเก้า ค่ะ
ที่ป้ายไวนิวหน้างานเนี่ยระบุข้อความเอาไว้นะครับ
บอกว่าจะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพ ในคืนวันที่สิบหกและสิบเจ็ดพฤษภาคม
ส่วนการชาปนกิจศพยังไม่กำหนดนะครับ ยังต้องรอขั้นตอนทางนิติเวช
ให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวญาติญาติเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึง
นี่นะฮะนี่เป็นป้ายหน้างาน นางน้ำค้างสิงพิลาภรรยาของเสียสุชาติ
บอกว่า ยังทำใจไม่ได้ที่เสียสุชาติต้องมาจากไปเร็วขนาดนี้
และคิดว่าดวงวิญญาณของเขายังเป็นห่วงทั้งเมียและลูก
เนื่องจากตอนมีชีวิตอยู่สามีเป็นคนที่รักครอบครัวมาก
ในครอบครัวก็เลยคุยกันแล้วตกลงกันว่าจะไม่เผาศพเสียสุชาติ
กว่าคนร้ายที่ฆ่าเสียสุชาติจะถูกจับดำเนินคดีได้ทั้งหมด
ยังไม่เผาน่าจะเอาไว้ก่อนรอจับคนร้ายอะไรได้ก่อนค่ะแล้วค่อยเผา
เพราะว่าแบบคือเราก็อยากให้แกแบบเราก็จะได้สบายใจด้วย
แกได้สบายใจด้วยคือแบบรอรอแบบให้เจอคนร้ายอะไรจับให้เรียบร้อยอะไรก่อนนะคะ
ค่อยเผาก็ได้ตอนคืนพี่ก็เอาเสื้อผ้าแกไปนอนกอดทุกคืนอะ
อืมคือมันก็ยังทำใจไม่ได้อะเนอะเรามาเจอแกตายแบบนี้ด้วยอะ
คือก็มันก็โหดเกินไปอะเนาะคือก็สงสารแกอยู่นะ
แต่ก็ได้แบบท่านด้านนักข่าวมาช่วยอีกแรงก็คือแบบเออมันก็ได้เร็วขึ้น
มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนนี้นะครับและพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืน
หลังจากนั้นญาติจะเก็บรักษาศพเอาไว้ก่อนนะครับ
เพื่อรอให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายให้ได้ทั้งหมด
เราส่งนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปคุยกับนางสาวหญิงค่ะ
นางสาวหญิงคนนี้เป็นภรรยาของนายสุวิทย์เริงสมุทรหรือบังสัน
ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของพ่อแม่บังฟิศนะคะ
เข้ามอบตัวกับตำรวจตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคม
เธอบอกว่า นายสุวิทย์เนี่ยเขาเรียกกันว่าบังสัน
ไม่ใช่บังล้อ ตามที่ตำรวจให้ข้อมูลนะคะ
เมื่อวานนี้เราก็เล่าไปว่าบังล้อบังล้อ
บอกว่าไม่ใช่จริงแล้วต้องเรียกว่าบังสัน

เธอบอกว่าสามีเธอตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าเสียสุชาติ
เธอก็ซื้อในถุงเห็นไหมคะน้ำอัดลมแกงเหลืองแกงไก่
เครื่องดื่มชูกำลังเขาบอกก็เป็นของโปรดของบังสัน
เธอคุยกับทีมข่าวของเราคุยไปน้ำตาไหลไปคุณผู้ชม
เธอบอกว่าอยู่กับบังสันมาสามปีกว่า
รู้ดีว่าสามีไม่มีทางไปฆ่าใครได้

ไปทำงานที่บริษัทกำจัดปลวกแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่ตำบลปากน้ำตั้งแต่เช้า

ภรรยายืนยันว่าหลังหกโมงเย็น

สามีก็บอกตลอดว่าเราไม่ได้ทำ
เชื่อเรานะเราไม่ได้ทำช่วยเราด้วย
แล้วก็บอกว่าตำรวจซ้อมเขา

อันนี้ภรรยาของบังสันบอกนะคะ

แล้วก็ตกใจก็โทรให้เขาเข้าเข้ารายงานตัว

เขาโดนซ้อมเขาก็บอกหนูแบบนั้น

ไปที่บ้านค่ำแล้วดึกแล้ว
มีนายไปคุมตัวไปเสร็จ

กลัวกลัวว่าพ่อเขาจะไปอยู่ในนั้น

เพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย

ช่วยแก้ข่าวด้วยว่าเขาไม่ได้ผิด

ช่วยให้ความยุติธรรมเขาด้วยค่ะ

สารค่อยประกันตัวแล้ว

แต่ภรรยาบอกว่าไม่ใช่เขาชื่อบังสัน
แล้วภาพเมื่อวานคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ

ตำรวจก็บอกว่าอย่าพูดอะไรกับนักข่าว

มีอะไรอยากจะบอกมีอะไรอยากจะพูดไหม ตรงนี้นะ

นักข่าวช่วยผมด้วยนะช่วยผมด้วยนะ

ภรรยาบอกว่าไปเยี่ยมบังสันบังสัน

เนี่ยค่ะ ว่าเออมาตอนเที่ยงจะกลับตอนเย็นแบบนั้นเนี่ยไม่คิดว่าเออมาถึงขั้นนี้จะโดน
ล็อกมาถึงก็ตำรวจล็อกเลยรู้จักกันหมดครับเป็นพี่น้องเครือญาติกันครับรู้จักกันหมด เคยเคยช่วยงานอะไรบังฟิศบ้างไหม ไม่
ครับไม่ช่วยอะไรต่างคนต่างทำงานครับแยกย้ายกันต่างคนต่างอยู่ ไม่เคยแบบไหว้วานช่วยกันเหลือกันบ่อยไม่มี ไม่มีครับ
ก็สงสารครับ ก็หาทางช่วยเหลืออยู่ครับ

ก็ยืนยันเหมือนกันว่าบังสันไม่ได้ทำแน่

พูดนิดนึงครับ พูดเลย

ทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้ทำครับ

อย่าล้าง อย่าล้าง ทำเดินไม่ปกติ
อย่าผมด้วยนะครับ คือเรายืนยันว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย

นี่ไงคะภาพ

ไปทำงานอยู่ใช่ไหมฮะแต่ว่าคือ

พื้นที่ไป บริษัท

คะที่ภรรยาบอกว่าเขา
ออกไปทำงานครับเพื่อที่จะไปหา

หรือเปล่าเป็นไปตามที่ภรรยา

ก็ทำร้ายยิงเขาเสียชีวิตแล้ว
ฝังอำพลางศพเนี่ยตรงนี้

โอวัยห้าสิบสองปีหรือว่ากำนัน
เฉื่อยกำนันเฉื่อยเป็นกำ

กำนันเฉื่อยบอกว่า

หลี ที่ตำรวจตอนนี้

ไฟ กำนันเฉยบอกว่า

หลี ก็ไปใช้ชีวิต

เป็นได้ เดี๋ยวฟังนะฮะ

ที่ผ่านมาเด็กเหล่านี้ดีแต่

ดี แต่พอวันนี้พอ

เขา บังฟิศคือ

ก็หายไปนะฮะพอ

สุชาติฝังรถฝังดินฝัง

ที่สุดแล้วเนี่ยจาก

ค่ะนะฮะมีนายกิบ

บังฟิศกับกิบหลีสองพี่น้องผู้ต้องหาคนสำคัญ
คดีนี้จะไปหลบซ่อนอยู่เนี่ยนะครับเขาลูกไฟปัจจุบันไม่ค่อยมีชาวบ้าน
ขึ้นไปแล้วเพราะเป็นเขาที่มีอาถรรพ์ชาวบ้านที่ขึ้นไป
มักจะเจอเรื่องลี้ลับอย่างเช่นได้ยินเสียงคนกรีดร้องก็มี
แต่ไม่เจอใครอยู่แถวนั้นที่ได้ยินเสียงกรีดร้องอันนี้ชาวบ้านเขาเล่ากันมานะฮะ
กำนันเฉยบอกว่าตัวกำนันเฉยเองก็เคยเจออาถรรพ์ของเขาลูกไฟนะครับ
แต่ต้องย้อนกลับไปนู่นยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่ปัจจุบันกำนันกำนันเฉยในอายุห้าสิบสอง
ตอนนั้นไปเจอศพหญิงสาวนิรนามบนเขาลูกไฟสภาพนอนคว่ำหน้า
แต่พอเจ้าหน้าที่มาชนะสูตรพลิกศพ พบว่าสภาพใบหน้าเละไปหมด
จนไม่สามารถจำได้ว่าเป็นใคร แล้วก็รอเพื่อจะเคลื่อนย้ายศพ
อยู่ดีมีเสียงผู้หญิงเนี่ยกรีดร้องดังลั่นขึ้นมา
แต่ก็ไม่มีใครอยู่แถวนี้ จนต่อมาพบว่ามีชาวบ้านเนี่ย
ขึ้นไปตัดไม้ แล้วก็ถูกไม้ล้มทับเสียชีวิตบนเขาอีก
ค่ะ มันมีอาถรรพ์คนเสียชีวิตเยอะแยะ
กำนันเฉยบอกว่าปัจจุบันไม่ค่อยมีใครขึ้นไปบนเขาลูกไฟ
เพราะถ้าเอาไม่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับอาถรรพ์นะสภาพพื้นที่เนี่ย
เป็นเขาหินสูงชันเป็นป่าทึบด้วยถ้าไม่ชำนาญเส้นทางจริง
ถือว่าอันตรายมาก แต่ว่าบังฟิศกับกิบหลีสองพี่น้องที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย ค่ะ
เขาขึ้นไปบ่อยขึ้นไปจนชำนาญไปหาพวกของป่าไปล่าสัตว์ป่าอะไรพวกนี้
อืมก็เลยไม่รู้ว่าอยู่บนนั้นหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าไปกบดานอยู่บนนั้นเนี่ย
ลงมาจะเห็นหมดเลย ว่าตำรวจลงพื้นที่ใครทำอะไรยังไงเพราะเนี่ยค่ะ ครับ
นู่นนะฮะ ครับ มุมสูงแบบนี้เลยนะคะ คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ไปที่บ้านของในเขียดค่ะคนขับรถแบ็คโฮที่ขุดหลุม
คดีเสียสุชาติเนี่ยค่ะ ที่ตำบลทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ ครับ
ว่ากลุ่มผู้ต้องหาจ้างมาบอกขุดหลุมฝังวัวให้หน่อยจะฝังวัว
ซึ่งเขาบอกว่าเขาขุดเสร็จแล้วเขาก็ไป ครับ ไม่ได้กลบหลุมให้
ก็คิดว่าจะฝังวัวเขาก็ได้รับจ้างในการขุดเขาขุดเสร็จ
เขาก็เดินทางกลับเขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่องการเสียชีวิตของเสียสุชาติ
ทีนี้ค่ะไปเจอกับนายสมชายอายุห้าสิบแปดนะคะ
เป็นพ่อของในเขียดนะคะพ่อบอกว่าลูกชายกลับมาบ้านเมื่อสองวันก่อน
แล้วเล่าให้ฟังว่าถูกว่าจ้างให้ไปขุดหลุม คนที่ว่าจ้างเนี่ย
บอกว่าให้ขุดหลุมฝังวัวค่าจ้างสองพัน
ลูกชายก็ไม่ได้รู้จักคนว่าจ้างเป็นการส่วนตัวนะครับ
มารู้จากข่าวนี่แหละว่าชื่อบังฟิศ มาขอความช่วยเหลือจากบังฟา
แล้วก็ให้อีกคนเป็นคนจ่ายเงินแบบนี้นะคะพ่อบอกว่าพ่อไม่รู้รายละเอียดอะไรมาก
เพราะว่าลูกชายเป็นคนติดต่อรับงานรับเงินแล้วก็ไปดำเนินการให้
แล้วลูกชายก็ไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังลูกชายยืนยันกับพ่อเลยว่าพ่อไม่ต้องห่วง
ไม่เกี่ยวกับผมจริงจริง พ่อเลยบอกว่าก็คดีนี้มันน่ากลัว
แต่พ่อก็มั่นใจเชื่อใจลูกชายว่าที่ไปขุดหลุมเนี่ย
ก็เขาจ้างให้ไปขุดก็ไปขุดที่สำคัญเขาก็บอกแค่ว่าขุดหลุมฝังวัวก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร
จ้างขับอย่างเดียวนั้นขับไมโครอย่างเดียวครับ
ไปไหนก็ไป ครับก็อยู่กับบีนะครับครับ
ครับการรับจ้างขับรถนั้นขับอยู่กับแม่ครูผมก็ไม่รู้นานนานก็มาที
แกก็บอกว่าป่าเออจ้างเขาขุดจัดกลับบ้านอันนี้จอดรถจ้างให้เขาขุด
เขาให้สองพันอย่างนั้นเนี่ยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอยู่ไกลไม่ได้จะเข้าใจมัน
แกบอกป๊าผมไม่เป็นอะไรป๊าไม่ต้องคิดอะไรมากเออผมไม่ได้เป็นอะไร

มันก็บอกป่าไม่ไม่ต้องกลัว มันป่าไม่ได้โทรมาบอกป่า
ป่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องเครียดครับเออผมถ้ามีอะไรมันมันก็ไม่เคยบอกผม
ไหมนะมันใครกลัวว่าผมกลัวเป็นห่วงว่าแน่มันอยู่ไกลบ้านนะ

พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ลงไปติดตามคดีนี้นะครับ ท่านบอกว่าตอนนี้ได้แจกจ่ายงานให้ชุดสืบสวนคลี่คลายคดี
เร่งดำเนินการแล้วนะครับทั้งเรื่องการติดตามตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนี
สองคนนี้นะครับนายสุริยาเริงสมุทรหรือว่าบังฟิศอายุสามสิบเอ็ดปี
กับนายสุรชัยเรืองสมุทรหรือว่ากิบหลีอายุสามสิบเจ็ดที่เป็นพี่ชายบังฟิศ
ส่วนนายสุวิทย์เริงสมุทรหรือว่าบังสันอายุยี่สิบห้า
เป็นน้องชายเป็นลูกบุญธรรมของพ่อแม่บังฟิศนะฮะ
มามอบตัวตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมเมื่อวานตำรวจคุมตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
รวมถึงจุดที่กลุ่มผู้ต้องหาทิ้งปืนด้วยเจ้าตัวได้ร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
อ้างว่าถูกซ้อมทรมานให้สารภาพ เป็นแพะรับบาป อืม
เรื่องนี้รองพบตรบอกว่าสั่งให้พนักงานสอบสวนสพอ่าวนาง
นำตัวบังสันไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดแล้ว ค่ะ
ถ้าผลตรวจของแพทย์ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ตามที่กล่าวอ้างตำรวจก็อาจจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ฐานดูหมินเจ้าพนักงานและให้การเป็นเท็จนี่รองพบตรบอกนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าไม่กังวล
ถูกซ้อมให้รับสารภาพ เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะแต่ในทางคดีตำรวจยืนยันว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน ในบันทึกสำนวนการสอบสวน
ยังระบุด้วยว่าบังสันผู้ต้องหาเนี่ย
ได้ให้การรับสารภาพโดยไม่ได้ถูกบังคับ
ส่วนการสืบสวนขยายผลของตำรวจรวมทั้งการค้นเป้าหมายสี่จุด
ในพื้นที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกะบี่เมื่อวานนี้
ยังไปพบพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงผู้ร่วมขบวนการอีกอย่างน้อยหนึ่งคน
ซึ่งเป็นน้องชายของบังฟิศนะฮะตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะ
คาดว่าจะภายในวันสองวันนี้นี่แหละ
อาจจะขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมขบวนการเพิ่มเติมได้นะครับ